เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยนะคะสำหรับพี่เคนวงซิลนั่น

แต่ท้ายที่สุดอยู่โรงพยาบาล
และป่วยคราวนี้คุณไม่ได้ป่วยเล่นนะ
ย้ายสองโรงพยาบาลนอนสมไปห้าวันรวดค่ะ
เป็นเพราะอะไรกับอาการป่วยที่อยู่ก็เป็นขึ้นมา
และจริงหรือเปล่าที่วงซิลเนี่ยต้องไปทำบุญฉลองยอดวิวเจ็บน้อยที่สุดครบสิบล้าน

เดี๋ยวไปฟังพี่เคนวงซิลกันเลยค่ะ
ตอนที่ผมขึ้นไปเล่นเนี่ยมันยังปกติอยู่นะ
แต่เล่นไปสักแป๊บนึงไข้มันขึ้นแบบเร็วมาก
มันขึ้นแบบสักพักเริ่มปวดปวดเริ่มเล่นจะไม่ไหว

ปรากฏว่าไปหาหมอคุณหมอก็ตรวจ
ก็คือไข้เลือดออกหรือว่าไข้หวัดใหญ่อะไรทั้งหลาย

ก็คือสันนิษฐานว่าเป็นไวรัสสักตัวนั่นแหละเพราะมันมีไม่รู้กี่พันพันชนิด
หมอเขาเลยสุ่มแบบว่าลองให้ยากลุ่มนี้มาปรากฏว่าก็ฆ่าได้ดีขึ้น

ก็คือเหมือนเราก็ดูว่าช่วงนี้มันก็ได้รับผลการตอบรับดีเนาะ
รู้สึกว่ามันก็กำลังขาขึ้นก็เลยอยากจะแบบทำบุญซะหน่อยให้กับ ให้มันไม่มีอุปสรรคหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยนัดกันว่าจะทำบุญดูสิคนบาปหนักป่วยก่อนไปทำบุญอีก
แล้วก็ได้ฝากเงินแล้วก็ได้รวบรวมอะไรอย่างนี้ครับเพื่อที่จะส่งไปให้เพื่อนเป็นตัวแทนไปทำบุญให้